เจอกับจอแดนเช่าภาพนะคะเพื่อคว้าตัว
แข่งขันฟุตบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกันให้ได้ค่ะ
โดยทัพชาบาแก้วก็บอกนะคะว่าหวังจะกำจัดจุดอ่อนของจอแดนเจ้าภาพ
เพื่อคว้าสามคะแนนในเกมนัดนี้ค่ะ
การลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายของทีมนักเตะสาวไทยนะคะที่สนามคิงอับดุลลาค่ะ
เพื่อหาจังหวะเข้าทำประตูแล้วก็การป้องกันเกมโต้กลับด้วยค่ะ
ขณะที่สุธิสางสร้างไทยสงกัปตันทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่า
แม้อากาศจะหนาวเย็นค่ะอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเอลเซียส
แต่ว่าทุกคนฟิตสมบูรณ์ดีค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีที่จุดอ่อนของจอแดน
ที่ได้ศึกษามาจากนัดแรกที่แพ้ฟิลิปปินส์ไป๑ประตูต่อ๒
ก็เชื่อนะคะว่านักเตะจะเก็บสามคะแนนที่ต้องการได้ค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะตอนนี้เราต้องชนะก็ได้คุยกันนะคะในในกับเพื่อน
ก็เราต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องชนะให้ได้เท่านั้น
เราก็จะเน้นส่วนมากก็จะเน้นไปเกมแบบด้านข้างค่ะ
เพราะว่าเราได้ดูเทปของที่เขาเล่นกับที่จอแดนเล่นกับฟิลิปปินส์ก็
ด้านข้างเขาค่อนข้างจะมีความช้าค่ะ
แล้วด้านข้างเราก็เร็วมากกว่าอย่างพี่เนธเนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของทีมเราค่ะ

ก็จะเจอกับจอแดนในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองช่วงดึกคืนนี้ค่ะ
เที่ยงคืนนะคะตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งจะได้สิทธิ์ไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสโดยอัตโนมัติค่ะ